เรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องตาลุกวาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเจอต้นกล้วย

ปกติแล้วเรานำเสนอกันไปกล้วยแปลกแทงเครือกลางลำต้นอะไรบ้างต่างนานา

จะเรียกว่าต้นกล้วยแคระก็ได้นะ
แต่ชาวบ้านเขามีความเชื่อกันนะคะถึงกับว่ามีการเชิญพระเกจิชื่อดังมาทำพิธีกันเลย
ทำพิธีเสร็จโอ้โหคุณค่ะชาวบ้านนี่ยิ้มเลย

มืดนิดนึงเปิดไฟค่ะเปิดไฟนะคะ
ไปกันที่บ้านหนองใหญ่ตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ที่ต้องพามาที่นี่เพราะว่าชาวบ้านเขากำลังแห่กันมาขอเลขเด็ดกับกล้วยน้ำว้าที่มีความสูงแค่แปดสิบเซนติเมตร

ใช่ไหมคะนี่ก็เป็นกล้วยที่อยู่ในสวนของเรืออากาศตรีสุรสิทธิ์วิชาชูอายุหกสิบแปดปีนะคะเป็นข้าราชการบำนาญอดีตนายทหารนะคะ
คุณผู้ชมแปดสิบเซนเนี่ยส่วนสูงไม่ถึงสามไม้บรรทัดน่ะคิดง่ายๆนะปกติกล้วยเนี่ยจะสูงกว่าคนอยู่แล้วเรียกว่าอันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นกล้วยจิ๋วแล้วกัน
สำหรับชาวบ้านที่เขาต้องการที่พึ่งในโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องไปลุมไปมุงไปดูกันนะคะที่สำคัญกล้วยต้นนี้เนี่ยออกเครือมาสี่หวี สี่
รวมทั้งหมดคือสิบเก้าลูก แล้วก็มีใกล้ๆกันนั้นเขาพบอะไรรู้ไหมคุณ
หัวปลีที่ไม่มีต้น แทงโผล่จากพื้นดินขึ้นมา อ๋อเหรอปกติมันจะออกมาจากต้นนะ ถูกนี่ออกมาจากไหนอะ
และความคืบหน้าล่าสุดนะคะก็มีพระเกจิชื่อดังวัดหนึ่ง
มาทำพิธีหยดเทียนในขันน้ำมนต์

ก็มีชาวบ้านเกือบร้อยคนละค่ะใส่ชุดนอนชุดอาบน้ำชุดอะไรก็ใส่มาเลยนะคะ
เดินทางมาดูนะคะเอาดูกันดีนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะคะของดีแบบนี้ใครกระพริบตาคือไม่ทันนะคะบอกเลย
ชาวบ้านเขามีความเชื่อกันอย่างนั้นเอางี้ดีกว่าทุกคนก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายส่องกันไปนะคะ
และชาวบ้านเขาก็บอกมาดิว่า เห็นเลขอะไรรู้ไหมคุณ
เลขอะไรฮะ เดี๋ยวให้ไปดูภาพดีกว่าว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นเลขอะไร
เฮ้ย โอ้โห นี่ เฮ้ย เราจะ ไม่พูดเราจะไม่พูดเลยว่ามีเลขสามห้าเจ็ดแปดเราจะไม่พูดเลย
คุณก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ แล้วมันก็ชัดมากค่ะ
นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเราจัดทำขึ้น
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพการเกิดขึ้นของการหยดเทียนได้อย่างชัดเจน
มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับช่องอื่นไม่ทำนะฮะ
ไทยรัฐทีวีของเราทำเพื่อคุณผู้ชมครับเป็น เทคโนโลยีกราฟิก immersive สุดล้ำทันสมัยของเรา
ลากเส้นออกมาเพื่อได้เห็นว่า เทียนที่เขาหยดลงไปนั้นเป็นเลขอะไร
เราจะไม่บอกว่าเราเห็นแบบนี้ เขาเขียนมาแบบนี้ ยอมเทคโนโลยีจริงๆอะ
ย้ำนะครับนี่คือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเราจัดทำขึ้น
ย้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปดูกันมาแบบนั้นจริงแล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามมา
เขาก็ว่ากันมาว่าเห็นแบบนี้ เราไม่ได้บอกให้คุณผู้ชมไปซื้อ
มันเหมือนเลขอะไร ให้เดาๆกันไป อาจจะมีเกมให้คุณผู้ชมทาย เออ วิเคราะห์กันไป
คือผมไม่เคยเห็นช่องไหนทำ

ผมบอกไงว่าช่องเรานี่เน้นเรื่องของเทคโนโลยี

ค่ะ ผสมผสานกันได้เอามาใช้
เรื่องความเชื่อกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ากันได้